คุณอภิษฎฮะจนถึงขนาดนี้หาเสียงมาตั้งแต่
วันแรกเลยจนถึงวันนี้เนี่ยมีสิ่งอะไรที่ประชาธิปัตย์

ตั้งแต่วันศุกร์เป็นต้นมาเนี่ยมีความสับสน
ในทางการเมืองความหวั่นไหวในทางการเมืองมากพอสมควร

เย็นวันศุกร์เราเป็นพรรคการเมืองเดียวที่เปิดปราศัยใหญ่
ยืนยันที่จะไปบอกกับประชาชนว่าจะแก้จนสร้างคนสร้างชาติอย่างไร

วันเสาร์ผมก็ไปภาคใต้ ไปประกาศปฏิญญาทุ่งสง
เพื่อจะบอกกับพี่น้องชาวใต้ว่าเลือกประชาธิปัตย์แล้วเนี่ยจะได้อะไร
เพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์ยืนยันว่าเราไม่เสียสมาธิ
แล้วเราต้องการไม่ไม่ต้องการให้สังคมเสียสมาธิ
ตั้งหลักกันครับเดินเข้าสู่กระบวนการการเลือกตั้ง
ช่วยกันทำให้เป็นการเลือกตั้งที่สุจริตเที่ยงธรรม
ช่วยกันทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้มีความหมาย
คนเคารพเจตนารมณ์ของประชาชนมันจะเป็นทางออกของประเทศ
เราทำหน้าที่ของพักการเมืองตามมาตรฐานสากล
ไม่เสียสมาธิไม่หวั่นไหวเดินหน้าต่อไปอย่างเดียวครับ
คุณอุตมะคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันศุกร์
โดยเฉพาะกับไทยรักษาชาติเนี่ยทำให้พลังประชารัฐได้เปรียบอะไรมากขึ้น
ไม่มีเลยครับแล้วจริงแล้วเนี่ยเรียนว่าพรรคพลังประชารัฐ
ไม่ได้มีความเห็นหรือไม่ได้ เรียนตรงๆว่าให้ความสำคัญ
กับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะไม่ใช่เรื่องของเรา
เป็นเรื่องของภาคอื่นผมก็คงไม่ไปแสดงความเห็นในเรื่องเหล่านั้น
พรรคพลังประชารัฐ ผมเรียนในทุกโอกาส
ว่าหน้าที่ของเราวันนี้ ก็คือนำเสนอตัวเรา
ว่าเราอาสาเข้ามาทำงานเนี่ยด้วยเหตุผลอะไร
เป้าหมายเป็นยังไงนะครับมีนโยบายแล้วมีคนอย่างไร
เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันศุกร์มาเราก็เดินเช่นนั้น
วันเสาร์ก็เหมือนกันผมอยู่สมุทรสาคร
วันอาทิตย์เราเปิด ตัวปล่อยผู้สมัคร
รับเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร สามสิบ เขต
ออกไปเราทำงานเป็นปกติตามแผนงานเดิม
ไม่ได้ ไม่ได้ให้ความสนใจเป็นพิเศษ
ผมก็เชื่อว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นเวลาที่เป็นโอกาสที่ทุกพรรคเนี่ย
ถ้าบอกว่าเห็นตรงกันว่าโอ้โหเลือกตั้งคราวนี้สำคัญมาก
เราก็มาร่วมกัน นำเสนอสิครับ
ว่าเราเสนออะไรต่อประชาชนที่จะเป็นประโยชน์กับประชาชน
หลายท่านก็ได้พูดแล้ว ก็อยู่ในกรอบกติกา นะครับ
แล้วก็ให้ประชาชนเป็นคนดูตัดสินว่าไปถึงจุดไหน
แล้วใครทำอะไรอย่างไรนะครับ ค่ะเวลาเหลือค่อนข้างกระชับ
เหลืออีกสี่ท่านที่ยังไม่ได้พูดรอบสุดท้ายเริ่มจากอาจารย์เอก
ขออภัยถ้าตัดจังหวะเพราะควบคุมเวลาเชิญอาจารย์ค่ะ
ก็ มีความมั่นใจในการเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนานะครับ
แล้วก็ เมื่อคืนก็ไม่ได้ข่าวอะไร อืมอาจารย์
ไม่ได้ข่าวอะไรเลยนะผมหลับอย่างสบายมาก
ก็ไม่ทราบว่าพวกคุณพูดเรื่องอะไร แล้วก็ วัน เออ นอนไวใช่ไหม อาจารย์เนี่ย
วันที่แปดกุมภาผมก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรด้วยนะครับ
แล้วก็เห็นว่าเป็นเรื่องของแต่ละพรรคนะครับที่จะต้องไปแก้ปัญหาเอาเองนะครับ
แล้วก็ผมคิดว่าเราอย่าเพิ่งสรุปว่าประชาชนคิดยังไง
รอดู ยี่สิบสี่ มีนาคม ก็จะรู้ครับ ค่ะ อาจารย์ไพบูลย์ค่ะ
ก็ ยี่สิบสี่ มีนา เป็นวันที่ท่านประชาชนทั้งประเทศ
จะมาแสดงออกถึงความรู้สึกของท่านที่มีต่อพรรคการเมืองต่างๆ นะฮะ ค่ะ
ซึ่งผมก็เข้าใจว่ามันเป็นระบบที่เป็นความสวยงาม
เป็นความสวยงามอย่างยิ่งนะแต่ว่าเชื่อเลยว่า
การเลือกตั้งครั้งนี้จะมีความหลากหลายมากนะฮะ
ประชาชนท่านจะชอบพักด้วยความหลากหลาย
แล้วก็มีพรรคที่ให้เลือกอย่างที่ตรงกับที่ท่านต้องการนะฮะงั้น
แต่ทั้งหมดเมื่อผ่านการเลือกตั้งมาแล้ว
ก็ถือว่ามีความชอบทำทั้งสิ้นแหละครับนะฮะ
ก็ไปร่วมกันเพื่อที่จะทำให้ประเทศเดินหน้าได้
ผมยืนยันอยู่ตลอดนะว่าเศรษฐกิจจะเดินหน้าได้
ต้องมีความสงบแต่ที่สำคัญต้องมีการเลือกตั้งนะฮะ
ต้องไปคู่กันสองเรื่องนี้นะฮะ
จะไปเรื่องหนึ่งเรื่องใดเศรษฐกิจไม่ดีเท่าไหร่
แล้วจะมีปัญหาด้วย คุณสุวัสดิ์ค่ะ